ของสัตว์แต่ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงใครเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาดูให้ดีอย่าปล่อยให้มันแทะของกินของที่มันไม่ควรจะกิน
เพราะบางทีมันกินเข้าไปมันย่อยไม่ได้มันอาจจะตายได้เหมือนเจ้าแมวตัวนี้มันไปกินยางรัดผมของเจ้าของ
แล้วมันย่อยไม่ได้เต็มท้องคุณผู้ชมครับไปดูสิ นี่คุณหมอต้องผ่าตัดเอาออกมาเนี่ย นะฮะเรื่องนี้เพจขวัญใจ
จะสำลอกอะไรออกมาแต่ว่ามันไม่ออกอะไรแบบเนี้ยแล้วก็อ้วก
ยางรัดผมมันมีข้อต่อที่มันเป็นโลหะอะไรแปลกปลอมเต็มไป
หมดเลยนะขดกันเป็นก้อนกลมอยู่ในกระเพาะเนี่ยนะฮะคุณหมอ
ต้องทำการผ่าตัดทันทีปรากฏว่าโอ้โหยางรัดผมสีดำเส้น
เล็กเส้นใหญ่นะรวมแล้วเป็นก้อนเบลอเบอร์เทอร์เลยครับคุณ
คุณผู้ชมนะถ้าเกิดว่าเทียบกับเหรียญสิบบาทแล้วเนี่ยใหญ่กว่าเหรียญ
หลายเท่าตัวนะครับ ช่างออกมาสี่สิบเก้ากรัมในท้องของแมวนะฮะ
น้องแมวเคสนี้โชคดีครับที่สามารถผ่าตัดช่วยเหลือได้ทัน
เวลาเพราะว่าถ้าเกิดว่าทิ้งนานกว่านี้นะนะลำไส้น้องมันจะ
พันกันไอ้สิ่งที่มันกินไปก็จะพันกันน้องก็ตายได้ครับนะ
ตอนนี้แมวของเธอนั้นปลอดภัยแล้วครับก็เลยเอาเรื่องราวนี้
ไปแชร์ต่อครับเป็นอุทาหรณ์สำหรับธาตุแมวทั้งหลายเก็บของไอ้
พวกนี้ให้ดีให้ไกลปากมันเดี๋ยวมันจะไปกินเข้านะฮะโดยเฉพาะ
เศษยางเส้นไอ้เข็มเศษผ้าพลาสติกต่างเนี่ยป้องกันไม่
ให้แมวมันกัดแล้วก็กินเข้าไปเดี๋ยวมันจะสายเกินไปรวมทั้งน้อง
หมาด้วยชอบกัดชอบแทะระวังมันกินของแบบนี้เข้าไปอาจจะตายได้